แต่ว่าข่าวแรกนะคะมาติดตามความคืบหน้ากันหน่อยจำได้ไหมคะวันอาทิตย์เราเล่าไปว่าที่กำแพงเพชรเนี่ยเดี๋ยว
เขาจะมีการลอยกระทงสายกันเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
เพราะฉะนั้นช่วงอาทิตย์ค่ำก็มีกลุ่มคนทั้งหมดห้าคน
เขาไปทดสอบลอยกระทงสายกันแล้วล่องเอาเรือออกไปที่กลางแม่น้ำ
แล้วก็ทดสอบลอยกระทงปรากฏว่าเรือมันล่ม
กลับมาขึ้นฝั่งได้สี่หายไปหนึ่งซึ่งก็คือนายมนตรีนะคะ
หากันอยู่นานหาเท่าไหร่ก็ไม่พบล่าสุดเจอแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่อาสาหน่วยกู้ภัยสว่างกำแพงเพชรเขตอำเภอคลองขลุง
นำศพนายมนตรีอุฤทธิ์วัยหกสิบสองปี
ที่ประสบเหตุเรือล่มในแม่น้ำปิงขณะไปทดสอบลอยกระทงสาย
ตั้งแต่ค่ำวันอาทิตย์เนี่ยขึ้นฝั่งได้แล้วค่ะ
ญาติยายก็ร้องไห้กันระงมเลยคือตลอดทั้งสามวันสามคืน
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาร่วมกันกว่าหนึ่งร้อยคนนะคะ
นำเรือแล้วก็ชุดประดาน้ำลงค้นหากันอย่างต่อ
เนื่องหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอกระทั่งเช้าเมื่อวานนี้ค่ะ
ลงค้นหากันอีกรอบเพราะว่ากระแสน้ำเนี่ย
เริ่มจะเบาลงเริ่มจะลดลงแล้ว ก็ไปเจอศพแล้วค่ะ
เจอศพห่างจากที่เกิดเหตุแค่ร้อยเมตรเท่านั้นเองตรงนั้นเนี่ย
เป็นกอไผ่หนาทึบมีพงหญ้าปกคลุมสภาพศพคือคว่ำหน้าลงกับน้ำ
แขนขากางออกทั้งสองข้างเริ่มขึ้นอืดบวมแล้ว
แล้วก็เริ่มส่งกลิ่นแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นภาพที่สลดหดหู่กับครอบครัว
แล้วก็ญาติญาติรวมถึงผู้พบเห็นนางบุญชูภูลวงชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์
เขาเล่าบอกว่าจริงสังหรณ์ใจยังไงไม่รู้นะ
ว่าศพจะอยู่ตรงนั้นเพราะว่าเขารู้สึกมันมีอะไรโดนใจ
มันตะหิดใจค่ะแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไปเจอศพอยู่ตรงนั้นจริง
เหมือนมีอะไรโดนใจลองไปฟังเขาหน่อยสิว่าอะไรมันโดนใจเขา
ป้าคิดว่าว่าศพเนี่ยจะอยู่บริเวณไหนครับ
จะเป็นกอไผ่นะเออมันจะเป็นกอไผ่มันน้ำจะลึกมากเลย
เจอฉันตกตั้งแต่วันแรกฉันบอกไม่ต้องไปหาตรงไหนหรอก
เออตรงก็ไผ่นั่นแหละเพราะน้ำมันลึก
แต่เราก็ไม่กล้าพูด แต่เราเออฉันพูดเลยแหละ
ก็คือไม่ได้เป็นแบบเชิงดนใจหรือเข้าฝันหรอกแต่ว่าจากการอนุมานสภาพของสภาพพื้นน้ำสภาพความลึกอะไรเงี้ย
มันน่าจะเป็นตรงนั้นที่มีกอไผ่เยอะอาจจะไปลอยติดอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วตรงนั้นน้ำลึกมาก